ตอนนี้บ้านเราก็เริ่มมีความวิตกกังวลนะครับ
กรณีที่ทั้งคนไทยที่ไปทำงานที่เมียนมา
แล้วก็ลักลอบเข้ามาที่บ้านเรา
จนมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่อยู่
รักษาตัวอยู่ที่ทั้งเชียงรายแล้วก็ทั้งเชียงใหม่

ว่าจะมีคนต่างด้าวเนี่ย
ลักลอบเข้ามาในบ้านเราเยอะแค่ไหน

พบว่ามีชาวต่างด้าวเนี่ย

เป็นชาวเมียนมามาอยู่กับสามีที่สัตหีบ
มาทำงานที่ตลาดเป็นลูกจ้างในตลาด
ทีนี้ครับได้รับแจ้งจากประชาชน
เพราะว่าประชาชนเขากังวลเกี่ยวกับข่าวสาร
เรื่องของการระบาดของโควิดสิบเก้า

ก็บุกเข้ามาควบคุมตัวนางสาวโซโซเมีย

เป็นสาวชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมือง
ผิดกฎหมายมาพักอยู่กินกับสามีชาติเดียวกัน
ทำงานรับจ้างอยู่ในตลาดเช้าสัตหีบ
ในซอยชายโสดอำเภอสัตหีบนะครับ
โดยที่ไม่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง
ไม่มีการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
และอีกอย่างหนึ่งเธอเปิดเผยออกมาว่า
เธอเข้ามาพร้อมกับเพื่อนร่วมชาติอีกหลายคน

นี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะครับ
ทีนี้เอาสำหรับตัวของนางสาวโซโซเมียก่อน
ผลการตรวจร่างกายตรวจสุขภาพ
โดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ หก จังหวัดชนบุรี

พบว่าคือไม่พบเชื้อโควิด๑๙

ตอนนี้นะฮะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการปล่อยตัวไปแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้มันก็ต้องดูเรื่องของ
ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายใช่ไหม

โอเคคุณไม่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วนะฮะ
โดยโซโซเมียเขาก็ได้เปิดเผยข้อมูล
ให้กับตำรวจฟังถึงเส้นทางการหลบหนีเข้าเมืองไทย
โดยต้องเสียค่าในหน้าพาข้ามเรือมาขึ้นฝั่งไทย
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
พอข้ามฝั่งมาได้แล้วจะมีรถตู้มารับ
พาเข้าพื้นที่ชั้นในนะครับ
ทีนี้ก็ถามว่ามากี่คน
เธอบอกว่ามาหลายคน
มาหลายคนนี่แหละฮะทำให้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย

ต้องเต้นสิฮะเพราะว่าต้องไปตรวจดูเส้นทางการหลบหนี
เข้าเมืองของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มอื่นด้วยนะครับ
ส่วนผลกระทบเพราะว่ามีผู้ป่วยที่เป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหม
วัย ยี่สิบเก้า ปีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ

จะกระทบกับการท่องเที่ยวของเชียงใหม่

ช่วงเทศกาลแห่งการท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ
ก็เรื่องนี้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่คุณ

บอกว่าถ้ามีคนมาเที่ยวและติดโควิดที่เชียงใหม่
มอบเงินแสนหนึ่ง
แต่อันนี้แต่ไว้ก่อนนะ
ถ้าท่านเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า มาติดที่เชียงใหม่และเสียชีวิต

แล้วคนที่ไปเที่ยวก็ไม่ได้อยากได้ด้วย
แต่เอาล่ะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
เรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวให้กลับคืนมา
ภาคเหนือนะฮะอากาศเย็นอากาศสบายนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
คือนายพันลบแซ่จิลพร้อมด้วยสมาคมต่างเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็เลยประกาศออกมาเลยอย่างที่ผมบอกไป

และเราเชื่อว่าไม่มีผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว
เรายังมั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะครับในเชียงใหม่อยู่
ที่จังหวัดเชียงรายป่วยอีก
เดี๋ยวจ่ายเงินให้อันนี้คล้ายๆกัน เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขแล้วก็เป็นสสที่ระยองด้วยใช่ไหมคะที่จังหวัดเชียงรายป่วยอีก
หลังพบหญิงชาวพยาวติดโควิด สิบเก้า ทำงานในประเทศเมียน
ลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติในอำเภอแม่สาย
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านเกิดคือที่จังหวัดพยาวแล้วไปตรวจหาเชื้อ
ปรากฏว่าได้รับการยืนยันคือวันที่หนึ่งธันวาคมเมื่อวานนี้
ว่าพบติดโรคโควิดสิบเก้าและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพยาวนะคะ
คุณผู้ชมคะเคสนี้เนี่ยจังหวัดพยาวได้มีการนำตัวสามี
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
อยู่ระหว่างรอผลการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้สร้างความโกลาหลให้กับบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดเป็นอย่างมาก

ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันเช่นเดียวกันค่ะ
อะมั่วกันไปหมดนะตอนนี้นะ

เพราะว่าตอนนี้คือที่รักษาตัวอยู่ที่เชียงรายสอง

แต่ว่าที่เชียงรายเขาได้รับผลกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวเลยนะ
เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ย
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันเราก็ต้องไม่ประมาทนะฮะ